เกิดเหตุเรือโดยสารของชาวโรฮิงญาล่มในน่านน้ำของรัฐยะไข่ของพม่านะครับ
คาดว่ามีผู้เสียชีวิต ยี่สิบเอ็ด คน
โศกของสหประชาชาติประจำประเทศพม่าได้กล่าวถึงเหตุการณ์ครั้งนี้ว่า
ที่ตลาดท้องถิ่นในเมืองซิตเว ซึ่งผู้โดยสารในเรือลำนี้ส่วนใหญ่เป็นชาวโรฮิงญาที่ไร้สัญชาติในพม่า
ซึ่งได้รับอนุญาตจากทางการให้สามารถเดินทางมาจับจ่ายซื้อของที่ตลาดแห่งนี้ได้
ขณะที่โฆษกสหประชาชาติกล่าวว่าเบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้อย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด คน
และจำนวนนี้เป็นเด็กอย่างน้อยเก้าคนครับ
แต่ทางสหประชาชาติก็ยอมรับว่าจำนวนผู้เสียชีวิตอาจเพิ่มขึ้นมาก
เนื่องจากว่าทางผู้ให้บริการเรือโดยสารลำนี้ไม่ได้นับจำนวนผู้โดยสารก่อนที่จะเดินเรือ
ในขณะที่ข้อมูลจากกระทรวงความมั่นคงและชายแดนของพม่ากลับรายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตอย่างน้อยเพียง สิบเอ็ด คนเท่านั้น
ทั้งนี้กระทรวงความมั่นคงและชายแดนของพม่ายังเปิดเผยว่า
สาเหตุที่ทำให้เรือโดยสารล่มในครั้งนี้เกิดจากคลื่นลมที่รุนแรงในท้องทะเลครับ